พูดถึงเรื่องของปืนในข่าวของคุณน้ำแข็งนะคะคุณผู้ชมคะแหมพกปืนผาหน้าไม้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ไม่พอแค่นั้นคุณยังไปปาดหน้ารถบรรทุกเสร็จแล้วคุณก็ขู่เขาเอาปืนทำมาลักษณะแบบ
ให้เขาเปิดกระจกแล้วเรียกบอกให้เขาไปจอดถ้าไม่จอดเดี๋ยวยาวแน่บอกแบบนี้ด้วยนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นยังไงทำไมถึงเอาปืนมาขู่กันแบบนี้ไปดูค่ะ
ก็ผมเห็นอยู่ว่าอยู่ไกลเนี่ยดูกระจกแล้วว่าอยู่ไกล เข้าใจไหม

มาวิ่งทำไมรถอะ อ้าวแล้วจะให้ผมทำยังไงอะ คุณเป็นเจ้าที่อะ ของแท้

ผมไม่ได้ว่าคนขับรถกระจอก ของแท้นะคะ แล้วบอกด้วยนะคะว่าตัวเองคือเขากล่าวอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ซึ่งเราไม่รู้หรอกไอ้สิ่งที่เขาพูดจริงหรือไม่จริง แท้เปล่าเจ้าหน้าที่รัฐแท้ไหม
เจ้าหน้าที่รัฐแท้ไหมอันนี้ไม่รู้แต่เจ้าตัวชี้บอกปืนแท้
แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าคลิปนี้เนี่ยถ่ายโดยหลานชายของคนขับรถบรรทุกคันนี้
ซึ่งนั่งอยู่ด้านข้างนั่นแหละค่ะ แล้วเอามือถือขึ้นมาบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ารถบรรทุกคันนี้นะคะ
ซึ่งเป็นรถบรรทุกหกล้อ ซึ่งเกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียค่ะเข้ากรุงเทพค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากนั้นพยายามโบกให้รถบรรทุกหกล้อเนี่ยจอดจริงมันมีคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้านะคุณผู้ชม
คือเขาขี่มาปาดหน้าปุ๊บเขาโบกบอกให้รถบรรทุกคันนี้จอด
พอจอดเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเดินมาตรงบริเวณด้านข้างคนขับ
แล้วก็คุยพูดจาเถียงกันอยู่แบบนี้ประมาณว่ารถบรรทุกหกล้อไปขับรถปาดหน้าเขา
โดยผู้ชายคนนี้ลักษณะนะคะนี่คุณผู้ชมนี่คลิปตอนต้น
ขี่มาปาดหน้าแบบนี้แล้วควักปืนออกมาแล้วโชว์ให้คนขับรถหกล้อเห็นก่อนว่าฉันมีปืน
เจ้าตัวใส่เสื้อคลุมสีดำหมวกกันน็อกสีดำใส่ถุงมือแล้วมีผ้าเหมือนเป็นลักษณะผ้าเช็ดหน้าปิดหน้าเอาไว้ด้วยถือปืน
ในขณะที่ทางด้านของคนที่เป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อก็ต้องจอดนะคะเพราะไม่รู้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
เจ้าตัวเล่าแบบนี้ในเอนามสมมุติคนขับรถหกล้อบอกว่าผมกำลังจะไปส่งท่อปูนซีเมนที่ปทุมธานี
หลานชายก็นั่งมาด้วย ยืนยันระว่าระหว่างทางผมขับรถมาตามปกติ ไม่ได้มีการไปปาดหน้าใครหรือมีเรื่องกับใครแน่นอน
แต่คู่กรณีเอาปืนขึ้นมาขู่และบังคับผมให้จอดแถมยังบอกผมด้วยว่าถ้าไม่จอดเดี๋ยวยาวแน่
ก็เลยตัดสินใจจอดเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วบอกให้หลานชายถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานค่ะ ขับมันธรรมดาผมก็ดูปืนออกมาแล้วก็บอกให้จอดให้ชิดซ้ายจอด แล้วก็เขาบอกถ้ามึงไม่จอดไม่จบแน่เขาบอกงี้ ก็เลยอ่าเห็นชักปืนแล้วเราก็ดูว่าถ้าถ้าเป็นเจ้าที่รัฐ
ปกติไฟเลี้ยวมันติดบ้างไม่ค่อยติดบ้างเรายังไม่ได้ไปแก้ไง

ทีนี้ล่าสุดนะคะทางด้านของคุณเอคนขับรถบรรทุกรายนี้

ไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจเวลาที่สพพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เพื่อที่จะให้เจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบว่า
ที่เขากล่าวอ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำไมถึงพกปืนแบบนี้
ที่สำคัญพกพาปืนไปในที่ทางสาธารณะมันมีความผิดนะ
โดยเฉพาะถ้าปืนคุณถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
อันนี้คงต้องไปตรวจสอบนะคะ ครับ